ก็เลยไม่ทราบว่าเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นก็มีเพียงลูกหลานและก็ญาติเท่านั้นที่รู้สึก
บอกว่าไม่ติดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่อยากให้ประชาชนหรือว่าคุณผู้ชมที่มีการจะโพสต์อะไรลงไปในสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ย
ไตรตรองให้ดีให้คิดให้ดีก่อนโพสต์
ครั้งนี้เนี่ยบอกว่าไม่รู้สึกโกรธให้อภัยเพราะว่า คนโพสต์เนี่ยก็เหมือนลูกหลานตัวเองค่ะ